โดยเฉพาะเรื่องราวของสาวดิวอริสราสาวฮอตคนนี้มีเรื่องให้ได้ตามตลอดตลอดเลย
สียงผู้เธอยังดังแว่วมาอยู่ข้างหูอยู่เลยนะคะ

แต่ว่าภาพล่าสุดที่จะให้ดูเนี่ย
จะเรียกว่าภาพเหล่านี้เป็นการจบดราม่าหรือว่าแทนความรู้สึกผิด
อันนั้นก็ว่าได้นะที่เป็นประเด็นดราม่าเลยคุณผู้ชม
ภาพเข้าของมากมายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ
มีการเผยแพร่ผ่านเพจเจ๊มอยร้อยแปดเมื่อวานนี้

ดิวอริสราเนี่ยส่งของกินของใช้
ก็มีทั้งข้าวสารอาหารแห้ง
ไข่ไก่ขนมน้ำดื่มผ้าอ้อมสำเร็จรูปเจลแอลกอฮอล์
เป็นยังไงรายการเยอะมากเลย
เป็นจำนวนมากนะคะก็ไปให้กับชาวบ้านที่

ก็ให้ไปเจ็ดร้อยห้าสิบครัวเรือน

ซึ่งอยู่ในระแวกโรงแรมที่ดิวแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยเขาไปพักนั่นแหละค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบแล้วนะคะ
จากกรณีปมดราม่าพลุวันเกิดที่ผ่านมานั่นเองนะคะคุณผู้ชม
เออเนาะก็จากข่าวนี้หลายคนก็เป็นกระแสเป็นดราม่าเหมือนกันนะคะ
ในการที่เรามีความสุขแต่ว่าอาจจะไปกระทบจิตใจกับคนอื่นหรือเปล่าแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าทำดีแบบนี้เราก็ต้องชื่นชมเนาะคุณผู้ชมค่ะ